ไทยรัฐจอบประเด็นได้นำเสนอเรื่องราว
ของการล่วงละเมิดทางเพศของบาทหลวง
ในศาสนาจักรคาทอลิกในไทย
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแรงกระตุ้น
แล้วก็กระแสจากภาพยนตร์เจ้าของรางวัลออสการ์ในปีนี้
นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Spotlight นะครับ
ไทยรัฐเจาะประเด็นได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ
คุณซาช่าไฟเฟอร์ นักข่าวหญิง
ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมสปอร์ตไลท์
ถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่บอสตัน
รวมไปถึงทัศนคติของคนในสังคมต่อปัญหา
รวมไปถึงแนวทางในการแก้ไข
ไปติดตามบทสนทนาที่ได้มีการบันทึกเทปไว้ก่อนหน้านี้ครับ
บวกกัมกายในภายโลกนี้
เปื่อส่งราชภูมิ

ชั่วโทษตัวครับ
เพราะที่พวกโทรคอยู่กันคือผู้สูงสุข
ที่เวลาที่จอดชีวิตส็อตและจอดลินชีวิตความอิสักที
คิดว่าใช้ความเข้าเป็นออกจากชีวิต

แล้วคิดว่ามีอะไรที่ช่วยอะไรแย่สู่ดักใจกลุ่มสมบูรณ์ของพวกนั้น
สงบงานมีหลากมามากมีคนที่คิดว่าพวกนั้นกลับมาคุมแน่

มันเป็นประหลาดที่มีคนที่ง่ายนอบร่วงตามไปก่อน
เพื่อเพราะมีความอาธญาตาอย่างต่างกัน
พระมนุษย์ครับต้องเปิดเชนมัน
ถ้าทุกทางก็คิดว่าความพิสูจน์อยู่มวกพระมนุษย์
เราถูกคิดว่ามีการคุมมือภาพและบิชัพที่ไม่รับภาค
เราต้องรับภาษาพิจารณะ
และความสาธิตตัวต้องรับภาค

การสมัครเป็นปัญหาในประเภทกัฒลิคที่ใช้ประชาชน

คงคิดว่าใช่แต่ความเปลี่ยนบางอย่างเกิดแหละเป็นในปี๑๙๘๐และ๑๙๙๐
เพื่อนมีส่วนตอบแบบกับพิเศษมากนิดหน่อย
คนไม่ควรในยอมรับอธิบายไม่ถามถามสักที

คือตั้งแต่เราสร้างเรื่อง๑๔ปีก่อนเราเห็นอีกกว่า
คนบ้างคิดว่าเขาเชื่อถูกเชื่อเกิดที่นี่
เพราะปล่อยจากความพังละเอียด

เวทย์นั้นเป็นต้องเป็นในที่มันมีอาฆาตเชิง
และพวกเลือกข้อมูลอย่างนั้นจะทำให้เวทย์สินค้าขยาย
เป็นการปฏิเสธและปฏิเสธข้อมูลความฟัง
เวทย์ที่คุ้มประจำไว้และมีเอกแรกล่ะ

ที่มีผลเข้าใจเหมือนแบบจริง
ให้ความต้นใจ

ดังน่าสิ่งที่เป็นการในการสำคัญมีการประสาทรวดการการการถูกเจ้า
และจำเรื่องที่เราล้วนถ้าเราล้วนไป

แผนศัตรูถูกสร้างใช้อยู่กับอากาศและยิ้มกัน

ขอบคุณมากขอบคุณท่านไวเฟอร์ที่ได้ส่งมาสหรัฐบาส
ขอบคุณที่ได้เวลาและขอบคุณที่จัดการ